เรื่องมูมูเพิ่มความปังกันหน่อยดีกว่านะคะ
กับสองลูกสาวพญานาคนั่นเองค่ะ
ธัญญาลาล่าแท็กทีมกันทีไรมีเรื่องดีเกิดขึ้นตลอดค่ะ
ไปร่วมรำถวายองค์แม่พระมาริสานะคะที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นี่นะคะ
สาวธัญญาลาล่าถือเลิกดีเข้าไปเมื่อวานนี้ศุกร์สิ้นเดือนค่ะ
เดินทางไปที่จังหวัดสุรินค่ะไปทำพิธีบวงสวงถวายองค์พระนางบริสาเขาเป็นเทวีแห่งงูใช่ไหมคุณผู้ชม
รูปปั้นที่ทั้งสองสาวเนี่ยรวมไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องแฟนคลับร่วมสมทบทุนกันสร้างมา
เอามาถวายที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านกระสังค่ะที่นาหนองไผ่ชุมพลบุรีสุรินทร์นี่แหละ
ชาวบ้านก็ไปร่วมงานกันเพียบเลยเพราะว่าชาวบ้านก็ร่วมบุญกันมาตั้งแต่แรกเนาะ
ก่อนเริ่มพิธีค่ะคุณขาธัญญาแล้วก็พี่ลาล่าจุดทูปขอขมาเลยเจ้าที่นะ
ตกทั้งวี่ทั้งวันเลยนะน้องก็ไหว้เลยขอบอกว่า
จ๋าแม่จ๋าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋าฝนหยุดก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตก
ปรากฏว่าปากทูบปุ๊บ ฝนหยุด
เฮ้ย ฟ้า เปิดเลยใช่ไหมเออ ฝน หยุดคุณผู้ชม ฟ้าฝนเป็นใจมากค่ะทั้งสองสาวก็ร่วมแสดงเลย
ร่ายรำลีลาเต็มที่เลยนะคะ
ถวายองค์แม่อ่อนช้อยสวยงามเนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชม
สาเหตุเราก็ถามว่าเอ้าทำไมมาสร้างอะไรกันที่วัดแห่งนี้นะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่รู้จักเลื่อมสายศรัทธาเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มานานหลายปี
ทีแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปคู่นี้เขาเป็นลูกสาวพญานาคใช่ไหม
ทำไมไม่สร้างองค์พญานาคล่ะหลายคนอยากรู้องค์ปู่องค์ย่าอย่างนี้
แต่พระอาจารย์บอกว่าที่นี่องค์ปู่ไม่ได้ต้องสร้างที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น
ก็เลยได้พากันอธิษฐานจิตจนได้เป็นพระนางมาริสาออกมาในที่สุดคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะจ๊ะภาพบรรยากาศไปแล้วเราก็มีตัวเลขมาฝากกันด้วย
เป็นเลขปลายประทัดคุณผู้ชมขาตัวเลขที่ได้ก็คือช่องไทยรัฐนี่แหละ
กับสามเจ็ดสี่นอกจากตัวเลขสองตัวนี้แล้วนะปลายประทัดเขานะ
พี่ลาล่ากับน้องธัญญามีฝากมาอีกสองตัวกับผู้สื่อข่าวของเรา
จะเป็นเลขอะไรไปดูไปชมกันให้ดีจ้า
ถือว่าวันนี้นะคะพระนางมาริสาหรือว่า
แม่แก้วกัลยาณีนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ที่เรานะคะตั้งใจตัวเลขที่แบบ
ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุของหนู สองห้าของพี่ล่าสี่หนึ่ง ใช่
ให้เลขมาเยอะเลยไอ้เลขล่าสุดที่น้องบอกก็คืออายุน้องธัญญาปีนี้เบญจเพศ
ยี่สิบห้าพอดีนะฮะส่วนพี่ลาล่าเนี่ยสี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมแล้วรู้หรือเปล่า
ก่อนที่เขาจะเดินทางมาถึงที่วัดรถตู้
ไอ้ที่สองคนเนี่ยเขานั่งกันมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุยางแตกคุณดูสภาพ
แต่โชคดีคนขับคุณพี่ขามีสติประคองพวงมาลัยเอาไว้ได้รถไม่เสียหลักค่ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรลึกในใจทุกคนบนรถบอกว่าเชื่อเลย
จากพี่คนขับเก่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทุกคนบนรถเนี่ย
พาให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยและพิธีถวายองค์พระนางมาริสาก็ราบรื่นค่ะ
ส่วนเลขทะเบียนรถตู้คุณขวัญไม่ต้องพยายามส่อง
ฉันบอกให้เลขเก้า
พี่ลาล่าขยี้อีกทีบอกว่าไอ้เลขรถตู้นี่นะมันเลขคล้ายกับรถเบ้นป้ายแดงของพี่ลาล่าด้วย
เก้าห้าหนึ่งศูนย์ ยางแตกแต่ทุกคนปลอดภัย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
เชอรี่มากตอนแรกตาไม่ค่อยดี

กันสามคนคอจะกลายเป็นยีราฟแล้วนะ